ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำของคืนที่ผ่านมานะครับแถวแถวรัชดาเนี่ยฮะ ค่ะ
มาสอนท่านผู้ชมนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่าง
ขึ้นไปจะเดินไฟพวกป้ายโฆษณาต้องขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า
ถูกไฟดูดนะฮะไฟดูดแล้วก็ช็อตค้างอยู่บนเสาไฟสายไฟฟ้าครับ

ต้องขออนุญาตเบลอภาพไว้หน่อยนะครับ
ค่ะคือเขาถูกไฟดูดเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้ตัวติดค้างอยู่กับกระ
แสไฟฟ้าที่ถูกดูดเข้าไป
เด้งออกมาแล้วก็ค้างอยู่บนพวกสายเคเบิ้ล
สายอะไรพวกนี้ที่มันโยงอยู่บนเสาไฟฟ้า

ชาวบ้านที่เห็นก็ต้องเนี่ยฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันนะครับ
เขาก็เนี่ยฮะนอนร้องโอดโออยู่บนสายต่างบนเสาไฟฟ้าครับ
สถานีดับเพลิงห้วยขวางนะครับกู้ภัยด้วยนะ
ต้องมาช่วยกันเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ
ช่วยผู้ชายคนนี้ที่ถูกไฟดูดแล้วก็ติดค้างอยู่บนสายไฟฟ้านะครับ
เขายังมีสตินะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยรัชดาพิเศษเจ็ดนะครับ
ถนนรัชดาเมื่อวานนี้นะฮะประมาณห้าทุ่ม นี่ฮะ ค่ะ
ช่วยลงมาได้แล้วนะครับตอนนี้อาการยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
อาการก็ยังเจ็บหนักอยู่นะครับ
ตอนนั้นทางการไฟฟ้าเนี่ยตัดไฟไปนะครับใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็ช่วยลงมาได้นะฮะ
ชื่อนายนิรันดร์นามสกุลชำนาญครับอายุยี่สิบสี่ปี
นายนิรันดินี่เขาเป็นช่างไฟฟ้านะ เป็นช่างไฟฟ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ
นายนิรันดิ์เนี่ยมากับเพื่อนเมื่อคืนนี้ นี่เป็นภาพตอนช่วยมานะครับ
เอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วก็เอาตัวลงมานะฮะ
นายนิรันดร์มากับเพื่อนคนงานของบริษัทมาเดินระบบไฟของป้ายโฆษณาที่ป้ายรถประจำทางนะครับ
นายนิรันดิ์เขาเป็นคนใช้บันไดเนี่ยพาดเสาไฟฟ้าขึ้นไปต่อไฟฟ้า นะ
แต่ถูกไฟดูดพอถูกไฟดูดแล้วเนี่ยร่างกระเด็นหงายท้องนะครับ
คือคนที่เห็นเนี่ยบอกว่าถึงขั้นประกายไฟเนี่ยมันลุกขึ้นมาเลยฮะที่ตัวของนายนิรันดร์นะครับ
คือเคราะห์ดีก็คืออย่างหนึ่งก็คือว่าพอเขากระเด็นหงายท้องเนี่ย
ไปติดค้างอยู่กับสายสื่อสารที่ขึงระยงระยางจำนวนมาก ค่ะ
ถ้าตกลงมาข้างล่างก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าถ้าเกิดว่าโอ้โหตัวยังกำแน่นมือยังกำแน่นกับสายไฟที่ดูดเนี่ย

ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็เอาตัวออกมาได้นะครับท่านผู้ชมครับ

ตรงนี้ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน

นี่ฮะสายไฟที่แบบ โอ้โห เยอะมาก
คุณเข็มมาสอน ขึ้นไปพอจะต่อไฟไฟดูดปึ้งล่างกระเด็นปึ้ง
ห้อยอยู่ตรงนี้ แม่ ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ค่ะ
ก็ล่วงลงมาข้างล่างอะ เห็นไหมยังมีเนี่ยฮะ
ติดอยู่นะฮะ เสื้อพงเสื้อผ้ายังไหม้ติดอยู่นะครับ
คุณเขมิกาได้ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเมื่อคืนนี้ตอน

ใช้เส้นทางถนนรัชดาพิเศษนี่แหละ ระหว่างนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังตู้ม
นะครับแถวปากซอยรัชดาพิเศษเจ็ด ก็หันไปดู
เป็นผู้ชายนะครับแล้วไฟเนี่ยกำลังแบบลุกไหม้ร่างอยู่ด้วย

แล้วก็บอกชาวบ้านแถวนั้นทีนี้ก็ชุนละมุนแล้วนะฮะ
คนเจ็บเองก็ห้อยอยู่บนสายไฟร้องโอดโอยนะครับ
จนอีกสักประมาณห้านาทีฮะ

แล้วก็ฉีดขึ้นดับไฟไปก่อนที่กำลังลุกไหม้นะครับ

ไฟไหม้ตั้งแต่ครึ่งตัว เพราะตัว

แล้วก็คือตั้งแต่ช่วงเอวเขาเนี่ยคือ
แบบว่าไฟมันลุกเยอะมากเพราะมันเป็นเกงยีน
ตรงช่วงนี้เขาแบบผ้าแบบไหม้หมดเลยอะ

ร้องแบบช่วยผมด้วยผมเจ็บผมไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้
จนแบบแขนข้างที่ไหม้สุดคือแบบเริ่มแบบเห็นแผลแดงแล้วอะ
คือรถดับเพลิงและก็ รถของการไฟฟ้ามาเป็นนาทีสุดท้าย
นานมาก ทั้งทั้งที่ห้วยขวาง อยู่ตรงตลาด
แล้วก็อีซอยนั้นก็อยู่ไม่ไกลตลาดแล้วก็อยู่ไม่ไกลดับเพลิง
แต่รถดับเพลิงยังไม่มาร่วมชั่วโมงค่ะ
พี่จนแบบว่าเขาแบบขึ้นขึ้นรถได้นะประมาณเที่ยงคืนกว่า
เราเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นจะแบบขับเลยไปมันก็ไม่ใช่ที่อะ
เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยดีกว่าอะไรอย่างนี้
แค่แค่ประสานงานให้รถกู้ภัยหรืออะไรมาก็
เรามาช่วยเขาให้ปลอดภัยเราก็ยังดีใจแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณเขมิกาผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับนายมนัสดอนแก้วนะฮะซึ่งเป็น
อะไรนะครับตกลงก็รู้แล้วว่าไฟดูดนะแล้วก็กระเด้งมาค้างกับสายพวกเคเบิลต่างๆนะครับแต่ว่าพี่มนัสเนี่ยบอกว่าค่ะ
สองปีก่อนนะครับมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลยนะมีช่างเนี่ยขึ้นไปเดินสายเคเบิล ค่ะ
แล้วก็ถูกไฟดูดเสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บสองคนเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยบอกว่า
อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายจริงนะฮะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาดูแลเรื่องของสายไฟต่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย
ประมาณสองปี สองปีที่ก่อนเนี่ย ช่วงนั้นประมาณ เที่ยงวัน ผมมาถึงแล้ว นั่งกินกาแฟอยู่พอดีพอดีก็มีคนเดิน วางสายเคเบิลเดินตรงเนี้ย ประมาณสามคนอยู่ตรงนี้สามคน
เขาลุกขึ้นแล้วก็ไฟก็สปาร์คหาเลย
เราสอบถามไปยังการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
ทางกรฟนบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทเอกชน
มารับติดตั้งป้ายรถโดยสารประจำทางเป็นป้ายโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนที่ทำงานก็ขึ้นไปจะเชื่อมไฟต่อไฟก็ไปสัมผัสกับส่วนที่เขาเรียกว่า
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบต่อว่าตอนที่เขามาทำเมื่อคืนนี้เนี่ย
ได้ขออนุญาตทางการไฟฟ้าอย่างถูกต้องหรือยังนะฮะเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนนะครับ
เพราะว่าความจริงมันต้องมีการตัดฟงตัดไฟอะไรก่อนด้วยนะครับ
นายนิรันดิ์คนเจ็บตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับ
มีบาดแผลถูกไฟไหม้หลายจุดนะฮะ นี่ฮะทางบริษัทเองก็ น่าจะเข้ามาดูแล้วล่ะช่วง
ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เขามาทำงานกับบริษัทนะครับ